แล้วไปดูเหตุการณ์นะคะมันมีคลิป
เป็นกล้องวงจรปิดจากบ้านหลังหนึ่ง

ชาวบ้านบอกแทบจะหลับนอนไม่ได้เลยค่ะ
โอ้โหเหตุการณ์แห่งความวุ่นวายคุณดูนะ

ปลาขวดบ้างปลาอะไรกันบ้าง

แล้วถามว่าคุณเนี่ยชาวบ้านแล้วบางบ้านบางหลังนะ
เขาอยู่กันแบบมีเด็กเล็กเด็กอ่อน
บอกเลยว่านอนหลับกันไม่ได้เลยนะคะ

ยังมามีเรื่องมีปัญหากันอยู่แบบนี้
ความเดือดร้อนที่ชาวบ้านแถบนี้ต้องเจอคือย่านประชานิเวศสามค่ะ
ที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
บอกว่ามักจะมีกลุ่มนักเรียนมาจับกลุ่มมั่วสุมทะเลาะวิวาดกัน
เหตุการณ์ที่เห็นเนี่ยคือห้ากันยายนตอนประมาณบ่ายสามนะ
วงจรปิดก็เห็นจับภาพเลยวัยรุ่นชายตะโกนด่าโวยวายกับคู่กรณีค่ะ
หลังจากนั้นเอาขวดเบียร์ขวดเบียร์เอาจากไหน
จากถังขยะหน้าบ้านนั่นแหละปลาใส่คู่กรณีแล้วก็วิ่งไล่ทำร้ายกัน
หลังเกิดเหตุมีทั้งเศษขวดแก้วเนี่ยแตกกระจายเกลื่อนข้างกำแพงบ้านเลย
เจอแบบนี้เขากลัวกันนะคะเจ้าของบ้านเป็นสามีภรรยาคู่นึง
แล้วเขามีลูกอ่อนอยู่ในบ้านด้วยเล่าแบบนี้
โอ้เหตุการณ์วันนั้นนะกลุ่มนักเรียน
คุณรู้ไหมเขาบอกเป็นนักเรียนมัธยมด้วยนะ นักเรียนมัธยม เป็นหญิงเป็นชายมากันเป็นสิบคนค่ะ ฮะ มัธยมเอง
แล้วมักจะมาจับกลุ่มกันแบบนี้ซอยตรงนี้คือซอยแปด
มันจะอยู่ด้านหลังโรงงานปรับปรุงคุณภาพน้ำ
แล้วพอมีกลุ่มนักเรียนมัธยมมาปุ๊บตามมาด้วยกลุ่มนักเรียนอาชีวะ
อาชีวะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วก็เลยเกิดทะเลาะกันตีกันอย่างที่เห็น
ตัวทางด้านของฝ่ายสามีบอกว่าภรรยาอยู่บ้านกับลูก
ได้ยินเสียงดังโวยวายกลัวมากรีบโทรแจ้งฝ่ายปกครองของโรงเรียน
ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับพื้นที่นั่นแหละค่ะ
แล้วมานำตัวนักเรียนมัธยมเหล่านั้นเป็นสิบคนกลับไป
ชาวบ้านคนอื่นยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
บริเวณนี้เด็กมามั่วสุมสูบบุหรี่พลอดรักกันสร้างความเอือมระอา
บางคนเนี่ยก็มาบิดมอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องเสียงดัง
โอ้โหบางบ้านมีเด็กอ่อนเขาก็นอนหลับกันไม่ได้
ช่วงนี้เนี่ยหลังเลิกเรียนมากันเยอะมากด้วยค่ะ
ขับรถมอเตอร์ไซค์ดังมากเลย
เจียวจ้าวเจียวจ้าวแหกปากอะพูดกันตรงๆอะ แล้วก็เด็กมันตื่นอะนอนไม่หลับอะแล้วผู้หญิงเขาอยู่คนเดียวอะแต่
ที่เขาจะทำอย่างอื่นได้บ้างก็ทำไม่ได้แต่ที่ลูกเขานอนมาทีเยอะเนี่ยทีตอนนี้ฝ่ายปกครองเขามากวดขันก็เลยไม่
ค่อยมีใครเข้ามาอาทิตย์หนึ่งประมาณห้าวันดีกว่าเสาร์อาทิตย์
นะคะมีการประสานกับทางโรงเรียนมัธยมค่ะ
จะวางมาตรการป้องกันไม่ให้เด็กเข้ามามั่วสุมกันแบบนี้อีกนะคะ
และเดี๋ยวจะมีการส่งตำรวจสายตรวจเข้ามาตรวจสอบตลอดเลยค่ะในซอย
เพื่อป้องกันนักเรียนจากโรงเรียนอื่นหรือโรงเรียนอาชีวะ
ที่จะมาก่อเหตุทะเลาะวิวาทและสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแบบนี้ค่ะ